คุณผู้ชมคะถัดจากจาพนมจะพาไปดูสุดสาคร

เป็นเด็กคนนึงขี่ม้ากลับจากโรงเรียน
คุณผู้ชมไปดูซิเป็นสุดสาครหน้าตาแบบไหนกัน

ใช่เนี่ยตัวน้องตัวนิดนึงม้าตัวเบอร์เรอเลย

เป็นเด็กผู้หญิงขี่ม้ากลับบ้านนะคะ
บอกว่าม้าตัวนี้เป็นม้าคู่ใจเลย

ลดทั้งมลพิษลดทั้งรถติด
ใช้แบบนี้แถมขี่แบบรู้กฎจราจรด้วย
เพราะเขาชิดซ้ายริมทางเท้า
ปรบมือให้น้องคนนี้

คุณต้องขี่ชิดซ้ายแบบนี้เหมือนน้องเขา
ให้น้องสวมหมวกกันน็อกด้วยดีไหมจะได้ปลอดภัย เออเออเผื่อแต่ม้ามันน่าจะตก